เพราะว่าคนที่เอาเงินไปฝากที่ตู้ต้องระวังไว้นะครับ
ฝากเงินแล้วคุณต้องรอรับสลิปกลับมา

ไม่งั้นคุณก็จะลืมไว้หน้าตู้แบบนี้
แต่โชคดีนะฮะเพราะว่าคนที่ไปเก็บเงินได้ก็คือตำรวจนะครับ
ขณะที่ดาบตำรวจพิเดชนิคะนะฮะ
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ตำรวจน้ำดีที่สามารถเก็บเงินสด สามหมื่นเจ็ดพัน บาทได้
ตู้ฝากเงินอัตโนมัติของธนาคารกรุงไทยสาขาย่านตาขาว
แล้วก็นำไปคืนให้กับเจ้าของแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจำนวนมากนะครับ
ภูมิกับการสพย่านตาขาวบอกว่าในวันเกิดเหตุ

และก็สังเกตเห็นเงินสดจำนวนหนึ่งกองรวมอยู่ในช่องรับฝากเงินอัตโนมัติ
จึงรีบหยิบออกมาแล้วก็ขับตรงไปที่โรงพัก
เพื่อลงบันทึกประจำวันมอบให้พนักงานสอบสวน
ให้รีบตามหาเจ้าของแล้วก็บอกให้ตำรวจนายหนึ่ง
เพราะคิดว่าเจ้าของเดี๋ยวก็ต้องหวนกลับมาเพื่อจะเอาเงินตัวเอง

ซึ่งก็เป็นความจริงเพราะว่าเจ้าของพอรู้ตัว
เงินไม่เข้าตู้ก็หวนกลับมาแล้วก็พอเจอ
แล้วก็ได้รับเงินแบบนี้ก็ร้องไห้ด้วยความดีใจนะครับ
เจ้าของเงินก็คือนางสาวภาวนาลิ้มกาญจนิกูลนะครับ

เพื่อให้ญาติได้ใช้เป็นสินสอดในงานแต่งงาน

พันธุ์ตำรวจเอกบัญชาบอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัว
ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับที่มีความซื่อสัตว

เงินจำนวนมากได้แล้วก็รีบแจ้งพนักงานสอบสวน
ตามหาเจ้าของนับเป็นการทำดี
ได้มอบเกียรติบัติให้พร้อมกับสินน้ำใจเล็กน้อย
เพื่อยกย่องในความดีในการประชุมประจำเดือน
ของสพย่านตาขาวในโอกาสต่อไป
ตำรวจน้ำดีแบบนี้เป็นคนดีด้วยนะครับ
ขอปรบมือให้ ปรบมือดังเลยนะฮะ